พี่พี่บอกอะไรนะเป็นหนี้ต้องใช้ ทวง เงินอ่า ทวงต้องทวงอย่าเป็น
เป็นธรรมดูจากดาวอังคารก็รู้ว่าไม่ได้เป็นธรรมอะไรเลยนะคะ
แก๊งเงินกู้นอกระบบลูกหนี้ขาดส่งเงินแค่สองวันนะ
ไม่ใช่สองเดือนหรือสองอาทิตย์นะขาดเงินขาดส่งเงินแค่สองวัน
สิ่งที่ทำคือเอากาวไปหยอดรูประตูไม่ให้ออกจากบ้าน โอ้โห
กับลูกวัยสี่ขวบ นานสี่วัน ยังไม่หมดค่ะ โอ้ โอ้
พ่นสีสเปรย์ประจานหน้าบ้าน
ของที่อยู่หน้าบ้านยกออกไปหมดเลยเป็นธรรมป่ะ

อันนี้ไงลงมาแล้วนะลงมาแล้ว
นี่ค่ะมาหน้าบ้านของลูกหนี้นะคะ
ชายชะกันสักประมาณสองสามคนที่อยู่ในนั้นมาอีกคนนึง

มาป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนดูซิว่ามีใครอยู่ไหม
นี่คือบ้านลูกหนี้นะคะ หลังจากนั้นไม่นาน ครับ

นี่เห็นไหมพ่นสีสเปรย์แล้ว
พ้นแล้วหลบได้หลบไปขี้โกง
ยกของหน้าบ้าน รังน้ำอัดลม
อะไรที่พอจะเอาไปได้เอาไปหมดเลยค่ะ

เนี่ยกล้องวงจรปิดบ้านหลังนี้บ้านอีกหลังหนึ่งเขาจับภาพได้นะคะ
อันนี้กำลังหยอดกาวหยอดกาวหยอดกาวพ่นสีหยอดกาวยกของครบเลยค่ะ
กล้องวงจรปิดริมถนนสายบางจากวัดนางชำ
ในตำบลบางจักรอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองจับภาพได้
นี่เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายของวันที่ สามสิบ กรกฎาคมที่ผ่านมา
รถเก่งคันนี้ล่ะค่ะคุณผู้ชมมีผู้ชายสามคนนะคะลงมาจากรถ
แล้วก็มีพฤติกรรมอย่างนี้เลยที่คุณผู้ชมเห็น
ทีนี้ต่อมาค่ะเจ้าของบ้านชื่อว่าคุณออนนามสมมุติอายุสามสิบเก้าปี
ออกมาร้องขอความช่วยเหลือกับสื่อมวลชนแล้วก็ชาวบ้านบอกว่า
เขาถูกแก๊งเงินกู้ตอนแรกเนี่ยขับรถกระบะสีดำมาจอดหน้าบ้าน
ซึ่งเปิดเป็นร้านค้าอยู่ห่างจากป้อมสายตรวจไปสักประมาณสามร้อยเมตร

ห่างจากป้อมสายตรวจสามร้อยเมตร

หนึ่งในชายชะกันลงมาใช้กาวหยอดรูกุญแจประตูเล็ก

ถูกขังอยู่ในบ้านกับลูกวัยสี่ขวบนานสี่วัน
นี่เห็นไหม กาวหยอดตรงกุญแจตรงนั้นที่เราทำให้ดูนะคะที่
หลังจากนั้นคุณผู้ชมอ้าวออกมาได้ยังไงใครช่วยเหลือล่ะคะ ครับ
ตำรวจสภบางจักรค่ะไปตรวจสอบบ้านหลังดังกล่าว
เพราะว่าที่พื้นหน้าบ้านพ่นสีสเปรย์ไว้หลบได้หลบไปขี้โกง
เห็นไหมคะประตูเหล็กก็พ่นสีดำเป็นแบบนั้นเลย

ทีนี้ที่ออกมาได้เนี่ยนะหลังจากที่ถูกขังในบ้านนานสี่วัน
เพราะสามีของผู้เสียหายเนี่ย

ส่วนภรรยาขายของอยู่ที่บ้านหลังนี้หลังที่เกิดเหตุนี่แหละค่ะ
กู้เงินนอกระบบมา หกพัน บาท
ส่งดอกเบี้ยวันละห้าร้อย วันละห้าร้อยที่ผ่านมาไม่เคยผิดนัดเลย
แต่ว่าช่วงหลังเนี่ยขายของไม่ดีขาดส่งไปสองวันถ้วน

เงินกู้นอกระบบเนี่ยโทรมาจี้โทรมาตามโทรมาคมคู่
เริ่มวันแรกเลยก็คือ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม
ทีนี้ภรรยากลัวก็เลยหลบอยู่กับลูกสาวสี่ขวบในบ้านหลังนี้
พร้อมกับหมาอีกสามตัว
หลังจากนั้นมันมาเลยค่ะหยอดกาวตรงประตูเหล็ก
ตัวเองหมายถึงสามีไม่ทราบเรื่อง
ก็เลยโทรศัพท์ไปบอกให้ญาติซื้อข้าวมาส่งให้กับทางบ้านหลังนี้

โทรไปหาญาติให้ญาติซื้อข้าวมาให้
ถึงจะรู้ว่าอ้าวโดนทำแบบนี้ค่ะ
ก็เลยรีบกลับจากกรุงเทพมางัดประตูช่วยภรรยากับลูกออกมาได้
เบื้องต้นทั้งหมดไปแจ้งความไว้แล้วนะคะ
เพื่อให้ติดตามคนก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป